คุณผู้ชมฮะมาเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเซาอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
เพราะว่าช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด ขาเข้าชลบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้มีหลุมอันตรายอยู่บนท้องถนน
หลายต่อหลายรายเอาเจ้าหน้าที่ได้เห็นภาพข่าวนี้แล้ว
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อคืนนี้
เป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์พลิกคว่ำบนถนนเทพรัฐ

ช่องทางคู่ขนานขาเข้าชนบุรีหมู่หนึ่ง
ตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ถนนเทพรัฐเราอ่านข่าวบ่อยนะ

ใช่ถนนเนี่ยก็จะชำรุดซุดโทรมแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีทั้งอุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่
คนเสียชีวิตคนบาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตำรวจสพบางปะกง
พร้อมด้วยกู้ภัยก็เข้าตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบนายพินิษฐ์ศรีนงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ขับขี่รถจักรยานยนต์รับบาดเจ็บ
ก็บาดเจ็บฮะถลอกตามร่างกาย
นั่งเจ็บอยู่ข้างทางลุกไม่ไหวแล้วครับ

ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าชมบุรี

ไม่เห็นว่ามีหลุมขนาดใหญ่อยู่ตรงเลนขวา
ทำให้ขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปในหลุม
รถเสียหลักพลิกฮะตัวเขาก็กระแทกพื้นอย่างแรงสิครับ

ดึกกว่านั้นคือประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ทางหน่วยกู้ภัย
ฉะเชิงเซารุดตรวจที่เกิดเหตุ
สรุปแล้วเป็นจุดเดียวกัน
แต่ต่างเวลากันเท่านั้นเองคุณ

กับที่นายพินิษฐ์ผู้บาดเจ็บคนแรกขี่รถจักรยานยนต์
ตกหลุมแล้วก็หลุมขนาดใหญ่นี่นะฮะ

นายชานรงเสาแก้วอายุยี่สิบสองปี
หลุมเหมือนกันบาดเจ็บอยู่ข้างทางครับ
บรอนนะฮะทะเบียนหนึ่งกไก่งองูเจ็ดแปดสองแปดยะโสธร
ก็นี่แหละครับได้รับความเสียหายเหมือนกัน

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง
เท่ากับเป็นสองรายแล้วนะที่ต้องนำตัวส่ง
เพราะเจ้าหลุมอันตรายหลุมนี้นะฮะ
ซึ่งหลุมนี้เขาบอกว่าเป็นหลุมที่ยังไม่มีการกลบ
ไม่รู้ว่าไม่ได้กลบมานานแค่ไหนแล้ว
แต่ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุสองครั้งนี้
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุมาหลายครั้งเหมือนกันนะฮะ
ทำให้ชาวบ้านวิงวอนเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยซ่อมแซมถนนหนทางให้กับชาวบ้านหน่อย

ดังนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบถนนเส้นนี้
ก็ต้องยิ่งมายิ่งมาดูแลจัดการให้กับชาวบ้านนะครับ
ล่าสุดตอนแปดโมงเช้า
เอ้าเกิดอุบัติเหตุแบบเดียวกันอีกคุณ

โอ้โหหนึ่งหลุมสามราย
นอนโอดโออยู่กลางถนนลุกไม่ขึ้น
แต่จุดนี้นะฮะมันก็ถัดมาจากจุดเดิมเล็กน้อยเท่านั้นเอง
บนถนนสายเดิมเลยเทพรัฐกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ด
เหตุแรกที่เกิดเมื่อคืนเกิดขึ้นกิโลเมตรที่สามสิบห้า
นี่ถัดมากิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดช่องทางด่วนขาเข้าชมบุรีหมู่สอง
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงนี่แหละฮะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงผู้บาดเจ็บลุกขึ้นไม่ไหวเลยนะฮะ
ก็ต้องรอกู้ภัยที่จะช่วยมาปฐมพยาบาลกันก่อนนะครับ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวนัฐกาลศรีสว่างอายุ ยี่สิบหก ปี
ทะเบียนหนึ่งกไก่สบศสี่ศูนย์เก้าอุบลราชธานี

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด

ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำธุระ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนี้ไม่ทันระวัง
หลุมขนาดใหญ่อยู่เลนซ้าย
มีความกว้างของหลุมเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า สิบเมตรเลยเหรอ ฮะ
ความกว้างเหรอคะ เอ๊ะมันยังไงนะฮะ
เออพอขี่ตกหลุมก็บังคับรถไม่ได้เสียหลักฮะ
รถมันก็พลิกคว่ำทำให้เธอได้รับบาดเจ็บนอนโอดโอยอยู่แบบนี้นะฮะ
หน่วยงานครับยิ่งได้ยินแบบนี้สามเหตุซ้อน
ตั้งแต่เมื่อคืนมาถึงเช้านี้ช่วยเข้าไปดูพื้นถนนหน่อย
ปรับเรื่องพื้นผิวการจราจรให้สักนิดหนึ่งนะฮะ
อืมนี่ในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานะคะ
เราจะใช้ชีวิตอยู่กันแบบนี้จริงหรือนะคะ